ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

แสกหน้า
ความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องตีแสกหน้ากัน
ต้องเรียกว่าเป็นมหากราบแพะหรือแกะกรณีครูจอมทรัพย
คือคือท่านผู้ชมครับผมอยากจะพูดคุยให้เข้าใจ
สังคมเราเนี่ย อุดมด้วยดราม่า สังคมดัดจริต ก็เมื่อเห็นคนเนี่ยนะ
จะพูดว่าเพิ่งออกมาจากคุกแล้วถูกกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ไม่มีความเป็นธรรม ตัวเองเป็นครูนะต้องไปติดคุก รังแก่
ทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำ เมื่อออกมามาเรียกร้องความยุติธรรมเป็นยังไง อืม
สังคมต้องเข้าข้างครับสังคมต้องเห็นใจจะสังเกตได้ว่ามีการสื่อบางสื่อก็ไม่ดูตาม้าตาเรือนะ
เรียกมาแล้วก็ด่าทั้งตำรวจอย่างเดียวว่าตำรวจทำคดีอย่างนี้ซัดตำรวจนะไล่ไป
คือตำรวจเนี่ยเป็นต้นทานค่ะนะฮะเมื่อตำรวจทำคดีแล้วโดนต่อว่าเนี่ย
ถ้าเกิดคนจับคนไปติดคุกฟรีเนี่ย คุณมิ้นคิดว่ารู้สึกยังไง?
โอ้ มันไม่ ยุติธรรม ใช ใช่ไหม ไหนจะครอบครัวไหน จะสังคม่ อุ้ยนี่แหละพวกเป็นแพ้นี่แหละอย่างนี้แหละ
ตำรวจทำคดีมั่ว คือต้องยอมรับว่ามันเคยมี ครับ ทีนี้ ตั้งแต่มีพรบรื้อฟื้นคดีเนี่ย
จนถึงปัจจุบันเนี่ยคุณมิ้นรู้ไหมว่า มันแทบไม่มีเลยครับ
ที่จะรื้อฟื้นได้ใช่ไหม ที่จะรื้อฟื้นได้นะครับ
เพราะการลื้อฟื้นเนี่ยจะกระทบกระเทือนต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะฮะ
ทั้งหมดคือไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวนะครับ
คือจริงเนี่ยในตอนนั้นที่เรื่องครูจอมทรัพย์มาเนี่ยตำรวจก็คือส่วนหนึ่ง
จริง นะ เรียกว่าแทบจะไม่มีโอกาสเลยแต่แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้ใน
พรบลื้อฟื้นคดี ในพรบลื้อฟื้นคดีหลักการสำคัญก็คือ
จะต้องนำหลักฐานพยานหลักเอกสารหลักฐานใหม่นะ
จริงจริงใหม่ที่ไม่เคยรู้ด้วย ไม่เคยรู้มาก่อน ไม่เคยรู้ไม่เคย
เพราะถ้ารู้มาก่อนแล้วไม่เอามานำเสนอสารท่านเอาแล้วทำไมตอนกระบวนการ
พิจารณาทำไมไม่เอามันเสนอ ก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ตัวเองที่ต้องเสียไป
รู้ตัวด้วยว่ามียกตัวอย่างเช่นกรณีครูจอมทรัพย์คือในศัพท์
ในสับวาปีเนี่ยไม่รู้เลยไม่รู้ว่าในศัพท์มีตัวตนมาก่อน
ในศักดิ์ขับรถชนโดยอ้างอยู่อย่างเดียวว่าใช้อะไรครับอ่า
ทะเบียน บใบไม้คอควายห้าสิบหกสกลนครในศัพท์นี่ขับรถ
บ่อใบไม้คอควายเหมือนกันห้าสิบหกเหมือนกัน ทะเบียนเดียวกัน
แต่ เป็นทะเบียนของจังหวัดมุกดาหาร มุกดาหาร
ทีนี้ก็มีกระบวนการรับจ้างทำผิดแล้วครับรับจ้างรับผิดว่าอะ เอ่อ
เป็นในศัพท์ครับนะไปตกลงกับในศัพท์คือเขาเรียกว่าภาษา
ก็เรียกว่าปั้นพยานเท็จ ปั้นนะก็คือปั้นน้ำเป็นตัวแหละ ปั้น อื
การปั้นน้ำเป็นตัวก็คือปั้นพยานเท็จการปั้นพยานเท็จรูปการก็คือ
นี่คนนี้สำคัญมากนะเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นตัววิ่งเลยล่ะ
ก็ไปตกลงเขาเรียกว่าภาษาบ้านก็ไปเตรียมกับในศัพท์

แล้วมึงเอาว่าเป็นคนขับนะฮะเป็นคนขับชน
ตอนนั้นไปซื้อมงซื้อไม้อะไรตอนดึกดื่นแล้วก็ขับรถไปชนนะฮะ
เสร็จแล้วก็มีการปั้นพยานต่อมาต่อมาว่าเห็น

กระบวนการนี้ดำเนินการมาโดยที่มีกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้รับลูก

กระทรวงยุทธรรมปกป้องครูจอมทรัพย์เอาไปเก็บเป็นพยาน
กลัวตำรวจจะอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะ
และก็ดำเนินการตามพรบรื้อฟื้นคดีนะฮะ
โดยมีการแบ่งออกมาเป็นสองส่วนด้วยกันส่วนแรกคือส่วนการไต่สวน
และส่วนหนึ่งคือการส่วนพิจารณาเมื่อมีการลื้อฟื้นคดีสารก็ต้องไต่สวนก่อน
ว่าเป็นยังไงอะไรยังไง ในศัพท์ ก็ไปให้การ นะฮะในชั้นไต่สวนเพราะมีพยานใหม่ออกมา
แต่ในชั้นพิจารณาไม่มา หายไปเลย นะ หายไปเลยค่ะ ไม่รู้ไป ไหนด้วย
โดยที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยทางกระทรวงยุติธรรมก็เอาไปตรวจผ่านเครื่องจับเท็จ
แล้ว ทั้งในศัพท์ไปขายเท็จนะทั้งครูอ๋องเท็จ
ก็ปรากฏว่าไม่ผ่าน ไม่ผ่านทางกระทรวงยุติธรรมก็ไม่เอาเข้าไป
แต่เมื่อการไม่เอาเข้าไปและก็ยังอ้างพยานเพราะว่าอย่างนี้ครับ
ในการลื้อฟื้นคดีเมื่อกี้ผมบอกแล้วใช่ไหมครับ
ว่าต้องใช้พยานหลักฐานใหม่จริงที่ไม่รู้มาก่อนเลย
ถามว่าเรื่องรถบคอยห้าหกเนี่ยรู้ไหมรู้เอามาใช้ตั้งแต่ชั้นชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นดีกา
ใช้มาหมดแล้วก็แสดงว่ารู้แล้วนะแต่เมื่อพิสูจน์ไม่ได้
ดังนั้นคนที่เป็นสำคัญก็คือกลายเป็นนายศัพท์ นายศัพท์เป็นพยานใหม่จริงๆ
ซึ่งใช้ในการลื้อฟื้นคดีซึ่งศาลในการไต่สวนก็รับว่า
ในศัพท์เนี่ยพอถ้าจะเป็นพยานได้แต่ปรากฏว่าถึงเวลาแล้วไม่เอาในศัพท์มา

ซึ่งประหลาดการประหลาดก็พบว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ย
โดยโดยท่านรองประหลัดเนี่ยทราบดีอยู่ว่าไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเครื่องจับเท็จก็ไม่เอาขึ้นแล้วครับ
เมื่อไม่ถอยเดินหน้าต่อไป
สังคมตอนนี้กลับมองกลับกันแล้วครับ

มันจะดูตอนต้นไม่ได้ตอนต้นก็คนก็ฮือฮา

แล้วจะโดนไหมคดีช่อกงประชาชนเนี่ยเพราะว่าไปหลอกกับประชาชนมามอบกันละห้าร้อยพันสองพัน เพราะคนบริจาค
คนที่ให้นี่ไม่เสียใจเหรอว่าอย่างนี้มันโดนหลอก ต้องคืน เงินเขาไหม ก็น่ะเอาแล้วจะคืนยังไงล่ะเขาอุตส่าห์ให้ความ จริงใจต้องคืนสิ
ที่เขามาคนเป็นตัวตั้งตัวตีนี่แหละ ทีนี้ปราก อืม
ว่าเมื่อเอาเงินมาเนี่ยแล้วก็ผลปรากฏว่า ในศัพท์เนี่ยไม่ให้การ
ทางวิทยาศาสตร์ก็คือรถคันนี้ ก็ปรากฏว่ามีนายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ นะประธานชมรมช่วยเหลือ ค่ะ
แกก็มีหลักถงหลักฐานเอามาให้ผมดูนะในเบรกถัดไปเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูว่า
สื่ออื่นเขาไม่กล้าเพราะอะไรเพราะไปรับหมดแล้วว่า
จอมทรัพย์เนี่ยเป็นแพ้ นะไปเชื่อทั้งนั้นด่าทั้งตำรวจ
ซึ่งตำรวจเนี่ยบอกว่าตบโต๊ะเลย ภาษากฎหมายนะ เขาเอาตาย
คือหมายความว่าทางตำรวจทางอายการเนี่ยก็จะต้องพยายามอย่างที่สุดแล้ว
เพื่อให้คดีนี้เป็นมาตรฐานเป็นเขาเรียกว่าเป็นเคสตัดดี้เป็นอุทาหรณ์ให้สังคมล่ะ
ว่าไอ้ใครจะลื้อฟื้นคดีโดยการปั้นพยานเท็จแล้วไปพูดง่ายว่าจะไปหลอกศาล
ผลมันออกมาเป็นยังไงใช่ไหมคะ นี่ เรื่องใหญ่ อา อย่างนี้เรียกว่าหลอกศาลไหม พูดเอาแบบชาว บ้านนะคิดว่าจะหลอกได้เหรอ
คือหลอกโดยที่เขาบอกว่ามีคนจักรสำคัญก็คือมีทนายวางแผนอยู่
ทนายวางแผนในการลื้อฟื้นคดีและก็ปั้นพยานนะโดยครูอ๋องเนี่ยมาหา
และตามที่ได้ให้การเนี่ยนะ ในศัพท์ใช่ไหมคะ?
ในศัพท์เนี่ยให้การว่ายังไงรู้ไหมคุณมิ้น ว่าจ้างใช้คำนี้เลย
ต้องใช้ว่าจ้างเพราะนายศัพท์เนี่ยได้ไปไปสารภาพกับพันธุ์ตำรวจโทจิต
พันตำรวจโทจิตอดีตสวนะก็บอกว่าถ้ารับสารภาพจะรับโทษจำคุกเหมือนครูจอมทรัพย์หรือไม่นะ
พันตำรวจโทจิตก็บอกว่าปกติคดีจราจรถ้าขับรถชนคนตายแล้วมีการช่วยเหลือค่าสินไหมจนญาติพอใจส่วนญาติ
ส่วนใหญ่ศาลจะปราณีรอการลงโทษเกือบทุกรายและได้บอกว่าถ้าลื้อฟื้นคดีต้องไปพบญาติผู้ตายตกลงเรื่องค่าสินไหมเป็นลายลักษณ์อักษรนะ
ก็บอกว่านายสุริยาคือครูอ๋องจะให้เงินสี่แสนที่มาปรึกษา
เพราะต้องการทำบันทึกเป็นหลักฐานนะฮะตกลงจ่ายก่อนสองแสนนะฮะ
และจ่ายส่วนที่เหลือวันที่ขึ้นศาลอีกสองแสน
พันธุ์ตำรวจโทจิตยังถามว่าการคุยกับญาติคนตายใครเป็นคนจ่ายสินไหม
นายสุริยาตอบว่าตนกับพวกจะรับผิดชอบนะ
ตำรวจโทจิตคิดว่านายสุริยากับพวกและนายศัพท์อาจไม่มั่นใจจึงมาปรึกษานะ ปรากฏว่าพันตำรวจโทจิตเนี่ยเรียกนายศัพท์ไปคุยตามลำพัง โดยขณะนี้ รถอยู่ที่ไหนนายศัพท์บอกขายไปนานแล้ว อืม
จึงถามว่าแสดงว่านายศัพท์ไม่ได้ขับรถชนคนตาย
สับรับว่าความจริงไม่ได้ขับชน
แต่สงสารครูจอมทรัพย์จึงอยากให้ช่วยพ้นคดี

หากนายสับอ้างว่าขับรถชนคนตายแล้ว
สารรู้ว่าไม่จริงนายศัพท์จะถูกดำเนินคดี
สองข้อหาคือแจ้งความเท็จกับตำรวจ

ได้รับโทษหนักกว่าครูจอมทรัพย์
ศัพท์จึงเปลี่ยนใจเพราะกลัวถูกจำโทษ

ครูอ๋องชวนตนไปทำงานแต่ไปพบแล้วไม่มีงานทำ
นายอ๋อง กูอ๋องพบ

บอกว่าจะไปสถานีตำรวจไม่บอกเหตุผล

ครูอ๋องลงไปคุยกับนางทัศนีสิบนาที

พาไปนครพนมระหว่างทางแวะรับนายศัพท์กับภรรยา

ขณะอยู่ในรถนายอ๋องบอก
กับคนรับกับตำรวจว่า
ให้เป็นคนขับรถชนคนตายที่เรนูนคร
นายเสิร์ชบอกว่าปกติไม่มีรถ

ก็เลยใช้ไม่ได้ก็เลยกลับไปหาในศัพท์อีก
ว่าให้นายศัพท์เนี่ยเป็นคนรับนะว่าชน
ทั้งที่ในศัพท์เนี่ยขายรถคันนี้ไปแล้ว
ขายไปแล้วค่ะแล้วจริงรถกลายเป็นเศษเหล็กตอนปีห้าหนึ่งไปแล้วด้วย
ครับทีนี้เอายังไงล่ะครับ
ก็ปรากฏว่าอย่างนี้ในกระทรวงยุติธรรมเนี่ย

คือจริงเนี่ยงานนี้เป็นงานโชว์ฟอร์มนะ

เอาคนมาลื้อฟื้นคดี
เพื่อที่จะงัดกับทางตำรวจและอายการ
คือตำรวจนครพนมกับ อายการ อืม

เข้าตัวครับเพราะเข้าตัวงานนี้

โกหกแล้วมันต้องโกหกจนตลอดไปแหละ
ใช่ค่ะมันหลุดไม่ได้ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้น

เพราะฉะนั้นเรื่องโกหกกับเรื่องจริงเนี่ยไม่เหมือนกัน

เดี๋ยวมาพบกับคุณอัจฉริยะเลยครับ

คุณอัจฉริยะคุณมั่นใจยังไงว่า
ครูจอมทรัพย์เป็นแกะไม่ใช่แพ้

ทั้งวันนั้นออกมาโอ้โหตำรวจโดนต่อว่านะ
กระทบกระเทือนไปถึงอายการไปถึงศาลด้วยว่า
ไปจับแพ้ไปขัง

มีคุณคนเดียวที่ยืนการว่าไม่ใช่แพ้เป็นแกะ

วันแรกเห็นเขาออกรายการทีวี ครับ
แล้วเขาพูดถึง
เขายืนอยู่หลังพนักงานสอบสวน
ว่าลบคำว่าผู้ชายออก
โดยวันนั้นเขาไปกับสามีกับทนายความ

เขาต้องบอกพนักงานต้องบอกสามีเขากับทนายความถูกไหม ครับ

บอกว่าไปเจอรถในสับปาปีในป่าละเมาะเมื่อปีห้าเจ็ด
โดยวิธีการไปล่อซื้อเลี้ยงเหล้า
และสับวาปีสารภาพว่าขับรถไปชนคนตาย ครับ
พอมาเห็นสุริยานวลเจริญ ชื่อนี้ติดติดติดตามาก
สุริยานวลเจริญ คือครูอ๋อง ใช่หรือครู อ๋อง ใช่
ผู้ที่นำเรื่องราวต่างมาต่อสู้ให้ ให้กับจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
จอมทรัพย์ ใช่คนนี้ไหมครับ ทีนี้

สุริยานวลเจริญ มีไม้หวงห้าม

เหตุเกิดที่จังหวัดมุกดาหาร

และมีชื่อนายสับวาปีด้วยเหรอครับ

วาปีก็เป็นผู้ต้องหา

ก็แสดงว่าทั้งสองคนนี้เป็นขบวนการเดียวกัน

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่ควร ชูวิทย์

หน้า

โรงเรียนที่ครูจอมทรัพย์สอนอยู่ อ่าแล้วก็ ครูจอมทรัพย์นี่เป็นครูในโรงเรียนนี้ ครับ ใช่ครับ

ยืนยันว่าไปเจอรถในศัพท์เมื่อปี

ประกาศว่า สิบ มกราคม สองห้า
เมื่อปีสองศูนย์หนึ่งห้า หรือสองห้าครับ

ตามหารถอีซูซุสีเขียวบคห้าหกมุกดาหารของนายศักดิ์วาปี

แล้วผมถามว่าที่บอกว่าเจอรถในสับปีห้าเจ็ด

บอกว่าไปเจอรถในศัพท์ปีห้า

แต่เมื่อปีห้าแปดยังมาโพสต์หารถอยู่เลย

ค้าไม้พยุงและเป็นกระบวนการที่รับจ้างหาคนมาติดคุก
ขบวนการรับจ้างหาคน มาติดคุก ก็แสดงว่าเคยกระทำตอนที่จับไม้ หาคนมาติดคุก

จับถูกผู้ต้องหาก็สลับเอาคนอื่นมา ใช่
เคยทำแบบนี้มาก่อน อ่า เคยทำแบบนี้มาก่อน

ขบวนการนี้มันน่าจะมีอะไรที่ผิดปกติ
เราจึงสืบค้นจากป้ายทะเบียน

ในประเทศไทยมีอยู่ สิบหก สิบหก ป้ายทะเบียน

แล้วปรากฏว่ามุกดาหารเนี่ย
เราเห็นว่าในปีห้าสองเนี่ย
ไม่มีการใช้ป้ายทะเบียนนี้แล้ว

รถปีห้าหกไอ้รถรุ่นปีห้าสอง

สภาพของรถนี่น่าจะผุพังแล้ว
ทีนี้มันจะเอามาใช้

ผู้ครอบครองในปี สี่แปดถึงห้าสิบเนี่ย

ไม่ใช่นายศักดิ์วาปี ใช่ ไม่ใช่ในศัพท์

รับเรื่องของครูจอมทรัพย์

โดยอ้างว่ามีพยานหลักฐานสำคัญก็คือ

คุณอัจฉริยะทราบมาว่านี่
คือทะเบียนเดิม ทะเบียนเดิม
ที่มีการตรวจพิสูจน์โดยสำนักงานพิสูจน์หลักฐานของนครพนม

เป็นหลักฐานใหม่ที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ย
อ้างว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่ทางนิติวิทยาศาสตร์
จึงเอารถจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรเนี่ย
ทะเบียนบ่อยไม้คอควายห้าหกสกลนครเนี่ย

เขาบอกว่า ทางกระทรวงยุติธรรมบอกว่า เปิดใหม่
นี่เป็นหลักฐานไม่เคยมีทะเบียนใหม่มาก่อนเลย
ทะเบียนนี้ทะเบียนเดิมอยู่

เขาบอกว่านี่คือทะเบียนเดิมที่ว่าสิบสองปีที่แล้วแหละ

ทีนี้ปรากฏว่ากรมการขนส่งทางบกเนี่ย

นะเดี๋ยวก็คือคำให้การพยานผู้ร้อง

ให้การว่าข้าพเจ้าทราบว่ารถทะเบียนบค.
ห้าหก สกลนครนั้น มีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนใหม่ แทนป้ายที่สูญหาย ถูกต้อง
ก็แสดงว่าทำป้ายใหม่สิ ก็คือป้ายเนี่ยไปอ้างว่าอ้างว่าสูญหาย
แต่เวลาป้ายเก่าไม่คืนป้ายมันมีสองป้ายหน้ากับหลัง ทีนี้เวลาขอใหม่ก็คือได้สองป้ายมาอีก ครับ
ก็กลายเป็นสามป้าย อ่าทีนี้เอาป้ายป้ายหนึ่งไปใส่ อ่า ครับ อ่า
ก็คือป้ายนี่แหละ ป้ายเนี่ยไปใส่เกิดเหตุ พอเวลาที่จะมาตรวจเนี่ยก็คือเอาป้ายที่เหลืออ่า
มาแทนป้ายนี้ไงรูรู น็อตอะไรไม่ตรงกันนะ อ๋อรูน็อตเลยไม่ตรงกัน
และตัวหนังสือตัวเลขก็ไม่เหมือนกัน อ่า อ่า ตัวเลขก็ไม่เหมือนกันอันนี้ ตัวเลขห้า
อันนี้ห้า อ่าแต่ว่าดูตัวฟอนต์หนังสือจะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน
และรูน็อตเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมตรงนี้อยู่ที่ขอบนี้ ไม่ตรงกัน ครับ
อันนี้อยู่ที่ตรงไหนอยู่ที่หาง มันก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าคุณเปลี่ยนป้ายมา อ่า
ขอโทษนะกระทรวงยุติธรรมไม่รู้เหรอ อ้าวถ้ารู้หมดก็ รู้หมดอะ
แสดงว่าไปสนับสนุนคนผิดไป คือเรื่องเนี้ยผมบอกได้เลยว่า
ผมเคยโทรไปแจ้งเขาด้วยซ้ำไป ก็คือตัวแทนของ เขาคือใครครับ
กระทรวงยุติธรรมนี่แหละ อืมซึ่งเขาก็ด่าผมอย่างเดียว ครับ อ่า
และอีกอันหนึ่งให้เห็นชัดเลย เนี่ยกรมการขนส่งทางบกบอกว่าไง อ่า
ให้คุณชุวิตอ่านก็ได้ สภาพของป้ายทะเบียนนะฮะ
มีความแตกต่างจากแผ่นป้ายทะเบียนเก่าตามภาพนะฮะมีรอยสนิมและรอยขีดข่วน
แต่ตามหมายเลขคอสี่ไม่มี ตัวนี้ไม่มี คอสี่คือตัวนี้ ใช่
ตัวนี้มีก็คือตัวนี้แหละคือตัวที่ใช้ นะฮะใน ใช่ครับ
มา ใช่ และอีกอันหนึ่งที่เห็นชัดเลย รายการชนมา ครับ
สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ยนี่คือรอยเฉี่ยวชน ครับโตโยต้าก็คือนำรถคันนี้ไปตรวจสอบ
ใช่เช็คความหนาสี ไปเช็คความหนาสีนะฮะ ผู้คัดค้านผู้คัดค้านก็คือ
อายการ อายตำรวจอัยการให้พยานดูภาพปลสอง นะ ตรงนี้ครับ
คือภาพนี้นะฮะพยานดู คุณขจรนี่เป็นพยาน เป็นเป็น เป็นใครครับ ใช่ครับ เป็น
เป็นนายช่างผู้เชี่ยวชาญของโตโยต้า เป็นนายช่างผู้เชี่ยวชาญของโตโยต้า
ดูแล้วเบิกความว่าสภาพรถตามภาพถ่ายดังกล่าวมีรอยครูดและมีรอยสนิมติดอยู่ด้านหน้ารถ
แตกต่างจากรถที่นำไปส่งให้ค่าตรวจ คือทะเบียนบคห้าหกสกล
คร ก็หมายความว่าได้มีการเปลี่ยนชิ้นส่วน ก็เขาเปลี่ยนชิ้นส่วนมาไง ใช่
เอาแล้วทางกระทรวงบอกว่าไม่ได้ เป็นรถเดิมๆไม่มีเคย ครับ ให้ดูอีกข้อหนึ่ง
กระทรวงยุติธรรมบอกว่าทั้งสามหน่วยงาน ตรวจไม่พบรอยเฉี่ยวชน

และดูคำตอบของโตโยต้าก่อน
โตโยต้าสำหรับรอยครูดที่ปรากฏอยู่ในตัวรถ
ในภาพถ่ายปลสองและเอกสาร
หมายจอเจ็ดหากมีการขัดล้างสีตามปกติแล้วรอยครูดดังกล่าว
มิน่าจะหายไป แต่หากมีการขัดสีก็ยังมีร่องรอยอยู่
แต่ขณะที่ข้าพเจ้ารับรถดังกล่าวคันดังกล่าวไปตรวจสอบ
สีรอยครูดปรากฏตามภาพถ่ายหมายเลขคอสี่ไม่มีแล้ว
เปลี่ยนชิ้นส่วนทีนี้ผลของโตโยต้า
ทีนี้มีสามสถาบันใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนี่คือตอนนี้โตโยต้าแจ้งที่รองปลัดอ่า
ก็คือว่าที่แรกก็คือขนส่ง

บริษัทโตโยต้าซึ่งเป็นเจ้าของรถ

ทางโตโยต้ายืนยันแล้วไม่เคยทำรถใหม่

โตโยต้านะโดยนายชัชวาน

พันตำรวจเอกดุษฎีอาริยวุฒินะ

รถยนต์นะของครูจอมทรัพย์

จะเคยเกิดอุบัติเหตุเฉียวชน

ผู้เชี่ยวชาญของบริษัทโตโยต้า

ชัดนะครับมีทั้ง ชื่อ

อย่างนี้ทำไมกระทรวงยุติธรรม

ทั้งสามสถาบันนะ

มีคำยืนยันมาที่ค่อนข้างแตกต่าง

เมื่อกี้นี้โตโยต้าจบไปแล้ว

ไม่สามารถตรวจพิสูจน์ทราบได้
ว่าเคยเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนหรือเปล่า

ไม่พบรอยเฉี่ยวชนนะอันนี้อันแรกนะฮะ

สถาบันพระจอมเก้านะฮะ
คำให้การของนายไพบูลย์ช่วงทองนะฮะ สำหรับวัตถุประสงค์ที่มีการตรวจสอบแผ่นป้ายทะเบียนทั้งสองแผ่น
คือวัตถุประสงค์แรกแผ่นป้ายทะเบียนที่มีการเฉียวชนหรือไม่
ทางมหาวิทยาลัยไม่ได้ตอบในประเด็นดังกล่าว ก็คือไม่ยืนยัน ไม่สามารถตรวจสอบได้
ก็ไม่สามารถตรวจสอบคือไม่ยืนยัน ใช่ครับ
การขนส่งผลิตขึ้นเพื่อใช้ในราชการเนื่องจากมีลายน้ำตรา
เทียมม้าปรากฏในแผ่นป้ายทะเบียนอันเป็นคุณลักษณะเฉพาะที่กำหนดไว้
จากการตรวจสอบเลขตัวถังสีรถไม่พบการแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ผิดไปจากเดิม
รถยนต์คันหมายเลขดังกล่าวมีลักษณะบรรทุกชนิดโตโยต้า

คือไม่ได้บอกว่าไม่ไม่บอกไม่สามารถตรวจรอยเฉียวชนได้ไงคือ
จริงๆคือทั้งสามหน่วยงานเนี่ยไม่ได้บอกทางกระทรวงยุติธรรมว่าไม่พบรอยเฉียวชนนะ
เขาบอกสังคมว่าทั้งสามหน่วยงาน ตรวจไม่พบรอยเฉียวชน
ก็คือจะให้สอดคล้องกับป้ายทะเบียนที่มีการสวมมาไง มันจะมี อืม

ป้ายตัวนี้ที่มาใหม่เนี่ยเป็นป้ายที่ทำขึ้นมาสวมโดยเฉพาะ
แล้วรอยครูดเนี่ยที่เป็นรอยชนเดิมเนี่ยก็เปลี่ยนชิ้นส่วนมาแล้ว

เพราะกรมการขนส่งเขายืนยันแล้วว่าใช้ป้ายทะเบียนใหม่

โตโยต้ายืนยันมีการเปลี่ยน ชิ้นส่วนนะ ชิ้นส่วน

โอ้โหนายอ๋องก็ มีสภาพเป็นผู้ต้องหา

หัวหน้ากระบวนการค้าไม้พยูน

เขาเสียหายเนี่ยเขาไปติดคุกฟรีอยู่ปีกว่า
คือใครก็ต้องการที่จะไปมุ่งตรงไปที่ลงโทษ

ทั้งตำรวจทั้งกระบวนการยุติธรรมเลยแม้ว่า
สื่อต่างเนี่ยสื่อใหญ่เนี่ย

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตี
แสกหน้า
เดือนที่ผ่านมา เรื่องนี้ที่ผมสู้มาเนี่ย

แต่เรารับไม่ได้ที่มีกระบวนการ
ทำลายกระบวนการยุติธรรมอย่างร้ายแรง
ผมยืนยันเลยว่าจากการตรวจสอบของผมเนี่ย
มีขบวนการที่ต้องการทำลายกระบวนการยุติธรรม

สิ่งสำคัญคือ ผมเป็นคนตัดสินใจ
แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าสังคมไทยเนี่ย
ทำไมต้องใช้อารมณ์โดยไม่ใช้เหตุผล
แม้กระทั่งลูกสาวผมเนี่ยสองคนเนี่ย

ต้องการทำลายผมผมไม่ว่าหรอก

ช่วงที่โดนเนี่ย ร้องไห้หลายวัน

เพราะเสียใจว่าสิ่งที่ทำความดีมาห้าปีเนี่ย

แต่นี่เป็นหลักฐานซึ่งค่อนข้างจะชัดเจน

แต่ว่ามันอยู่ในสำนวนที่เราส่งมอบไปแล้ว
เราเลยไม่กล้าออกมาพูดเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการก้าวล่วงอำนาจศาล

หัวหน้าขบวนการใหญ่ตัวจริงที่เป็นทนายความ

ที่เป็นคนบงการในคดีทั้งหมดจะ

แล้วก็จะมีหลานสาวจอมทรัพย์เนี่ย

เป็นตัวแทนจอมทรัพย์ที่อยู่ในเรือนจำ

ทั้งในในเรือนจำ

แล้วก็ไปเป็นคนประสานกระทรวงยุติธรรม

ผมถามคุณประโยคสุดท้ายก่อนนะ

คุณคิดว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ย

พยายามที่จะออกมาโดดเด่น
เพื่อเห็นว่าเป็นการลื้อฟื้นคดีที่ถูกต้อง

คำพิพากษา

ไม่มีน้ำหนักเลย ครับ เอาลึกๆเลย ลูกชายสับวาปีบอกเลยว่า
พ่อจะไปสารภาพกับศาล พ่อจะไปสารภาพ
ว่าพ่อถูกว่าจ้าง

บอกให้ลูกมารับแล้วให้เงินค่ารถกลับบ้าน

ที่สำคัญคือกระทรวงยุติธรรมมีหน้าที่

ไม่เคยมีใครในคดีนี้พูดถึงคนตายเลย
คุณอัจฉริยะคิดว่ากระทรวงยุติธรรมต้องรับผิดชอบยังไง อย่างน้อยสุด

ผมเชื่อว่าเงินจำนวนมหาศาล ในคดีนี้

หมื่นผมถามว่าค่าคุ้มครองพยาน

เฉพาะคนที่เดินจูงขึ้นจูงลงลงศาลเนี่ยจอมทรัพย์

สามหมื่น ทนายมีไหมถ้าต้องจ้างทนายนอกไหม ห้าหก

คน อ่าความทีมคุ้มครอง

แล้วผมถามว่าคุ้มครองจอมทรัพย์มาสิบเดือน อ่า

เดี๋ยวตำรวจจะมาอุ้มอะไรทำร้าย

คือยืนยันว่ากระทรวงยุติธรรมต้องรับผิดชอบ

เอากับคนที่กระทำความผิดคืนมา

เราได้พูดคุยกับคุณอัจฉริยะ
และได้ข้อมูลซึ่งค่อนข้างที่จะชัดเจน

กระทรวงยุติธรรมเนี่ย ต้องรับผิดชอบ
ในกรณีที่ผิดพลาดต่างเหล่านี้
ก็เดี๋ยวต้องดูสิครับว่า

พูดถึงความรับผิดชอบของกระทรวงยุติธรรม

น่าสนใจครับเพราะกระทรวงยุติธรรมโดยปกติก็คือ
ฝั่งที่เป็นตำรวจอายการและก็สาร
คุณมิ้นและท่านผู้ชมก็คงจะทราบดีนะฮะ
ว่าขั้นแรกของทานน้ำของความยุติธรรมเนี่ย

ถ่วงดุลกันมีตำรวจกับอายการ
คือถ้า อายการไม่เห็นด้วยก็ตีกลับมาตำรวจ นะ อืม ใช่
และตำรวจก็จะต้องไปให้ถึงขนาดว่าพบตรเซ็นนะในกรณีไม่ฟ้อง
คือมีการถวงดุลกันระหว่างตำรวจกับอายการ

ไปถึงศาลชั้นต้นสารอุทธรณ์สารดีกา
ซึ่งมีการพิจารณาเป็นขั้นเป็นตอน
แต่ปรากฏว่ากระทรวงยุติธรรมงานนี้พลาดหรือเปล่า
เพราะว่าคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่า

ก็คือว่ามีการสอบมาจากกระทรวงจากสำนักงานขนส่ง
ซึ่งบอกว่านะฮะคุณเดชานุชชนาธิ์เนี่ย

ทราบว่าทะเบียนรถห้าหกสกลนครนั้น
มีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนใหม่แทนป้ายที่ศูนย์หาย

ก็แสดงว่าสองอันนี้เกิดเหตุจะมีการเปลี่ยนสลับ
บอกว่ารอยครูดที่ปรากฏเนี่ยมีการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่
อันนี้เป็นหลักฐานนะฮะที่แจ้งมายังไม่
นะฮะยังไม่จบเพราะว่า
สถาบันพระจอมเกล้านะตอบวัตถุประสงค์ที่มีการตรวจสอบแผ่นป้ายทะเบียน

คือวัตถุประสงค์แรกแผ่นป้ายทะเบียนมีการเฉียวชนหรือไม่
ทางมหาวิทยาลัยไม่ได้ตอบในประเด็นดังกล่าว
ก็แสดงว่าสถาบันพระปกเก้าไม่ยืนยัน
อันทั้งหมดเนี่ยตอบถึงท่านพันตรวจเอกดุษฎีอริยวุฒินะครับ
รองประหลัดกระทรวงยุติธรรมนะ ส่วนกรณีรถยนต์คันดังกล่าว
จะเคยเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนหรือไม่อย่างไรนั้นผู้เชี่ยวชาญของบริษัท
ไม่สามารถตรวจพิสูจน์ทราบได้แต่อย่างใด
อันนี้มันดูแล้วมันตรงกันข้ามกับกับข่าวตอนแรกเลยนะ
นั่นน่ะสิตอนแรกมั่นอกมั่นใจมาก
แรกกลายเป็นว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นฝ่ายที่ลื้อฟื้นคดี
โดยนำเอานางจอมทรัพย์เนี่ยมาเป็นคนที่ตัวร้องเหมือนกับว่า
อันนี้แหละเป็นแน่แท้แล้วนะและถ้าเกิดรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย
ถามว่านายอัจฉริยะบอกว่ากระทรวงยุติธรรมทราบไหม
เขาบอกกระทรวงยุติธรรมต้องทราบเพราะนี่มันต่อไปถึงกระทรวงยุติธรรม

แล้วทำไมถึงมีการดำเนินการต่อไปเอาพูดง่ายว่าไปหลอกสารต่อ
หลอกได้ยังไงนะฮะทีนี้เอาละเมื่อเรามาพูดถึงตรงนี้
เรามาดูตัวละครคนสำคัญกันที่ เมื่อกี้เขาชี้แจงเนี่ยก็คือครูอ๋อง ค่ะ

ครูอ๋องเนี่ยครูอ๋องเป็นขบวนการค้าไม้พยูน

มีชื่ออยู่คือนายสุริยานวลเจริญมีไม้ห่วงห้ามที่ยังไม่ได้แปรรูป
ที่จังหวัดมุกดาหารเป็นคดีอยู่

แถมมีชื่อในสับวาปีอีก
อ๋อมีหน้ารู้จักกัน

นะฮะก็เป็นขบวนการไปหลอกนะฮะ
คิดว่าจะไปต้มตุ๋นสารได้

ในขณะที่ในขณะที่อายการจัดเต็มเลยครับ
ในการซักถามนะฮะก็ปรากฏว่า
นอกจากที่ถามพันธุรกิจแล้วที่ในศัพท์ไปสารภาพนะฮะ
แล้วเปลี่ยนใจไปใช้ในเสิร์ชตำรวจก็กันในเสิร์ชไว้นะ

ทีนี้สารดีกามีคำพิพากษา
ขบวนการว่าจ้างในศัพท์รับสมอ้างในตอนแรกวันเกิดเหตุในศัพท์ได้สี่แสน
แต่ในศัพท์เปลี่ยนใจไม่กระทำจึงไปติดต่อในเสิร์ชมารับสมอ้างแทน

หรือนายศัพท์เปลี่ยนใจกลับมารับสมอ้างอีก
จึงมีการดำเนินการให้ในศัพท์รับสมอ้างเป็นคนขับรถ
หมายเลขบคห้าหกมุกดาหารไปเฉียวชนจักรยานผู้ตาย
ดีกาเห็นว่าผู้ร้องไม่มีพยานหลักฐานใหม่

และสำคัญแก่คดีแสดงว่าผู้ร้องไม่ได้กระทำความผิด

พิพากษายกคำร้อง

พยานหลักฐานต่างที่กระทรวงยุติธรรมที่บอกนาง จอมทรัพย์
ครูอ๋องรวมทั้งนายศัพท์เนี่ยเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดฮะที่ตำรวจแทะตำรวจมุกดาหารแต่นครพนมยังไม่ต้องทำอะไรเลยคือเอาหลักฐานที่ให้การเนี่ยโดนมาเป็น
ก็ปรากฏว่ามันโดนอะไรครับคุณมิ้นครับโดนหมดฮะทั้ง ใช้แจ้งความเท็จ

เบิกความเท็จนี่คือเบิกความในชั้นศาล

ความเท็จแจ้งความเท็จ

ให้การเท็จก็ให้การเท็จกับเจ้าพนักงานนะ
จดให้พนักงานจด ข้อความอันเป็น เท็จ ข้อความเท็จ
แล้วเอาที่จดเนี่ยไปใช้ข้อความที่เป็นเท็จ

แล้วถามว่าครูอ๋องทำไปเพื่อประโยชน์การใด
ใช่เพราะครูจอมทรัพย์หรือเปล่า?

เป็นไปไม่ได้ที่ครูจอมทรัพย์จะไม่รู้เรื่อง

ต้องได้คุ้มสิครับคุ้มแรกก็คือว่า
กรณีอย่างนี้แม้ว่าเป็นคดีระหุโทษนะฮะ
โทษประมาทซึ่งจริงเนี่ยใน การที่ครูจอมทรัพย์เนี่ย
ถ้าเกิดเป็นข้าราชการเนี่ย

แต่เนื่องจากเป็นการชนแล้วหนี

ครับ ได้ทั้งเงินที่บริจาคเอาละเงินบริจาคนั่นถือว่า
ผลพลอยได้ได้มาได้สิทธิ์กลับมาได้เป็นครูได้เงินเดือนเดือนละสามสี่หมื่นกลับมา
ไม่รู้จะได้ชดเชยด้วยไหม เออ โอ้โฮ ในระยะเวลา เท่าไหร่และ ได้สิทธิ์บำเหน็จบำนาญกลับมาอีก
เยอะและสามารถเรียกค่าเยียวยาค่าเสียหายฟ้องต่อสตชฟ้องโอ้เยอะไปหมดฮะ
ตัดสินทำให้ไปติดคุกอยู่ปีกว่าเนี่ย แต่ว่านะคุณคุณชุวิตคืออันนั้นที่ได้มาเนี่ย
มันคือจำนวนเงินกับสิทธิประโยชน์แต่แล้วเขาไม่ได้ศึกษาหรอคะว่าถ้ามันไม่ได้เนี่ย
โดนอะไรบ้างอะ อ้าวก็นั่นน่ะสิเขาติดคุกมาแล้วไง เขาลืมเหรอคะ
คิดว่าเขาติดคุกมาแล้ว เขากลายเป็นตัวการร่วม ตัวการร่วมก็คือครูจอมทรัพย์
ครูอ๋องนะในศัพท์ตัวการก็ต้องมีอะไรคุณมิ้นผมพูดอยู่